ส่วนอันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ชนคุณป้าเหมือนกัน

คุณป้าแกเหมือนกับกำลังจะเดินข้ามถนนใช่ไหมครับ

พอมาถึงปุ๊บมันเป็นจังหวะที่หลายคนดูคลิปก็บอกว่า
มันไม่น่าจะชนไหมจังหวะนี้

อันนี้กล้องวงจรปิดของเทศบาลตำบลบางบัวนะจับภาพได้
ป้าที่โดนชนจนล้มเนี่ยคือป้ามณีสวนเสอายุห้าสิบ

ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ยืนกุมมือไม่หนีไปไหนนะ
ใช่คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือนายวีรพันธ์เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยทีนี้ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มา
จะข้ามแยกบางวัวอินจะมุ่งหน้าไปถนนเส้นบางวัวสายเก่าเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่ารีบหรือว่ามองไม่เห็นหรือยังไง
มองไม่เห็นคุณป้าจังหวะชนล้มแบบนี้ค่ะ
ผมว่าเหมือนเขาเร่งเครื่องพอดีมั้งคุณ
เพราะเมื่อกี้เขาขอบคุณรถเก่งที่เหมือนรถเก่งให้ทางมอเตอร์ไซค์เขา
เขาเลยก้มหน้าขอบคุณนิดนึง
เงยหน้ามาอีกทีชนคุณป้า

แล้วก็ตามเนื้อตามตัวป้าก็มีแผลถลอก
ประถมพยาบาลกันริมถนนแบบนี้ป้าบอกโอ๊ยลุกไม่ไหว
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ต้องมาปฐมพยาบาลเอายาให้ดมนะคะ
หลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกงค่ะ

เขาบอกว่าตอนที่กำลังข้ามแยกมาไม่เห็นป้ายจริง

เดี๋ยวตำรวจต้องสอบสวนทั้งสองฝ่ายนะคะ

มาคันแรกก็มาป้าก็เดิน

หรือคุณคุณว่าหมวกที่เขาใส่ที่ไม่ใช่หมวกกันน็อกนะ

ไม่ค่อยดีเพราะว่ามีเหมือนโม่งอีก
เขาคงคุมหน้าด้วยโม่งด้วยหมวกด้วยไงคุณ
ใช่โอ้ยเนี่ย
ขับรถขับราระวังระวังนะคะ ใช่ครับ